อีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกันเลย
มีเหตุการณ์ที่เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ
เด็กชาวมงค์ที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ
เขาก็ถูกแชร์ว่าไปเอานาฬิกาข้อมือของชาวต่างชาติไป

แต่ว่าล่าสุดนะคะคดีเหมือนจะพลิกค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็กล่าวหาว่าเด็กทั้งสองเนี่ยปลดนาฬิกาข้อมือของนักท่องเที่ยวไป

ว่าพบนาฬิกาข้อมือที่ทำหายไปแล้ว
แล้วก็ต่อมาปิดบัญชีผู้ใช้งานหายไปเลยค่ะ
หนีไปเลยทำให้ไม่สามารถติดต่อได้อีกนะคะ
ขณะที่หญิงสาวที่อยู่ในภาพ

นำภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอไปโพสต์

จนทำให้สังคมเข้าใจผิดนะคะ

กล่าวหาเด็กทั้งสองจนต้องตกเป็นเหยื่อของสังคม
ที่ยังไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง

ออกมาแสดงตัวเพื่อรับผิดชอบด้วยค่ะ

นายประจวบกันทิยะประหลัดจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศ

แถลงข่าวการสอบสวนความคืบหน้า
เพื่อความกระจ่างแล้วก็รักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
ในช่วงต้นเดือนกันยายนของทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ไม่พบนักท่องเที่ยวในภาพแต่อย่างใดค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็สั่งให้ในอำเภอเมืองเชียงใหม่
ประสานนักจิตวิทยาลงพื้นที่

แล้วก็ เด็กชาวเขาเองที่ตกเป็นข่าวนะคะ
รวมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์กู้ภาพลักษณ์
การท่องเที่ยวคืนมาต่อไปค่ะ
ขณะที่นายเมธาพันธ์เฟื่องฟูกิจการผู้ใหญ่บ้านดอยปุย

ได้รับแจ้งจากเครือข่ายชาวมงค

ติดต่อไปยังสำนักข่าวในประเทศอังกฤษ

ท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษคนในภาพ

แล้วมีการลบภาพที่โพสต์ในโซเชียลมีเดียออกไป

วัยเจ็ดขวบแล้วก็สิบขวบ

แล้วก็เรียนหนังสืออยู่ตามปกตินะคะ